เริ่มกันเลยดีกว่าต้องบอกว่าเกิดมาเป็นดารงดาราเซลงเซเลปทั้งที

ไปชุดนักเรียนดีกว่า ไหมนักเรียน เอ อ

ชุดทหารชุดตำรวจชุดอะไรก็ว่ากันไป

ชุดนอนติดเบอร์ตองติดติดทำไมไม่เข้าใจอะ โอ้ยไม่รู้เหมือนกัน ใสๆเอาล่ะคุณผู้
เจนนี่เทียนโพสุวรรณนั่นเองนะคะวันเกิดของเธอเพิ่งผ่าน พ้นไป นี่แหละ เป็นดังภาพพี่เปิ้ลเห็นหรือเปล่านี่คือชุดวันเกิดของเขา เออ เป็น ค่ะทำไมทำไม เฮ้ย นี่พี่เปิ้ลดูรูป อ๋อก็ น่ารักดีอะทำไม ล่ะ
ล้ายกับ Victoria's Secret อะไร ใช่คุณผู้ชมแล้วคือมันเห็นแบบนี้ปุ๊บดราม่าเลย

บอกว่าอวดบ้านท้ายสุดแซ่บแต่ว่ามันเกินงามไปหรือเปล่า

นี่ไงเห็นไหมล่ะพี่เปิ้ลยังไม่เห็นเหรอ

ใครโพสต์เนี่ยก็คือเพื่อนสนิทเขา

ปรากฏว่าเออคำด่ามาล้นหลามยิ่งกว่า

วุ้นเส้นฆ่าเพื่อนทางอ้อมหรือเปล่า

เขาบอกว่าวุ้นเส้นก็ออกมาเคลียร์เรื่องนี้นะ

แล้วเขารู้สึกยังไงบ้างเอาไปฟังวุ้นเส้นค่ะ
จริงเราก็เหมือนไม่ใช่ไม่คิดอะไรนะคะ

งานมันก็เป็นธีมอะไรอย่างนี้
แล้วก็คือลงก็ยังนั่งอยู่กับเจนนี่
แล้วก็แบบลงรูปนี้โอเคไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คุยกันปกติว่าโอเคไม่มีอะไร

ก็มันก็สวยในแบบของเขาอะไรอย่างนี้

แต่พอลงปุ๊บดราม่าเกิดเลยค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออลบดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็

นี่ก็บอกว่าเจนนี่ก็ถ่ายชุดว่ายน้ำมาตั้งหลายที

คือมันก็หลายอย่างที่มันอาจจะแบบ
คนมันอาจจะมีสิทธิ์วิภาควิจารณ์ได้
แต่ว่าก็อยากให้เข้าใจว่ามันเป็นงานวันเกิด

ไม่ได้เป็นงานที่แบบว่าเราไปแต่งตัวอย่างนี้ที่ไหนก็ได้

ไม่ได้มีใครตั้งใจให้มันเกิดอะไรแบบนี้
แต่ว่าเพราะความที่เป็นเจนนี่ที่คนสนใจเยอะ

ซึ่งพวกเราเข้าใจดีค่ะ

เฮ้ยแต่ถ้าเป็นพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลขอบคุณวุ้นเส้นมากเลยนะ
เพราะว่าไม่ได้
คือคุณมีเงินเท่าไหร่หรือมีโอกาส
คุณก็ไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรสวยๆของ ของเจนนี่เขา คือขอบคุณ
แทนประชาชน ขอบคุณแทนประชาชน
ขอบคุณแทน แทน วุ้นเส้นนะไม่ต้องถ่ายแบบเลย ใช่ไหมคะ
แทนเจนนี่ด้วยที่ใจดีให้เราเห็นคนที่
บ้านนั่งดูอยู่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะเช้านี้
คนที่บ้านนั่นแหละตัวโชว์ให้ดูเลย
พี่เปิ้ลเห็นรูปนี้หรือยังเราบอกเฮ้ย เก๋ดีนะสวยดี
คือ คือเขาเป็นนางฟ้า สวยใช่ไหมพี่เปิ้ลว่าสวยใช่ไหม
เขาอยู่แก๊งนางฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอกาสจะได้เห็นอะไรของนางฟ้าแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย รู้สึกว่า
สนุกดีเหมือนกันนะสนุกดีเหมือนกันนะ แล้วคือคุณเจนนี่เนี่ยอายุ สามสิบห้า พี่เปิ้ลยังเสียขนาดนี้เลยเนี่ย สามห้าแล้วคุณผู้ชมแล้วเคยบอกเลยว่าอย่ามาดราม่งดราม่าเรื่องแค่ สามห้า
นี้เธอถ่ายแบบชุดว่ายน้ำมา ก็ถ่ายแล้ว
ไหร่เป็นเท่าไหร่แล้วนะจ๊ะแล้วในงานวัน

พ้องวงการบันเทิงอีกเพียบเลยทีเดียว ใช่ มันเป็นสไตล์ของเขานะ เออ
เรื่องสาวเจนนี่ตกไปแล้วนะจ๊ะเคลียร์ว่า ทำอีกนะ
ทำอีกนะคะ ฝากไปถึงคุณเจนนี่แล้วกัน ทำอีกครับ